เพราะว่าโลกออนไลน์ของเราเนี่ยหลายคนที่ใช้สื่อออนไลน์ก็รู้จักแยกแยะ

เป็นการชื่นชมยกย่องพยาบาล
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับนางฟ้าเลยนะครับ
ใจบุญด้วย เพราะว่าไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ขณะนั้นเองเนี่ยกู้ชีพกู้ภัยยังมาไม่ถึง

โดยสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเปอร์เซียจงถาวร
ก็ทำให้มีชาวโซเชียลหลายคนเข้ามาชื่นชมครับ

กำลังช่วยปั๊มหัวใจผู้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์

นี่แหละครับน้ำใจคนเมืองกาญ
วันนี้มีเหตุรถชนมีผู้บาดเจ็บหมดสติไม่รู้สึกตัว
บังเอิญว่ามีพี่สาวคนนี้ผ่านมาเจอพอดี
ก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะมาถึง
เพื่อจะยื้อชีวิตของลุงคนนี้เอาไว้
นี่คือข้อความที่ระบุเอาไว้นะครับ

มีคนเข้าไปคลิกชมคลิปนี้กว่า หนึ่งหมื่น ครั้งแล้ว
แล้วก็กล่าวชื่นชมยกย่องพยาบาลคนนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งหญิงสาวในคลิปนี้เธอคือพยาบาล
อยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครครับ
นายเปอร์เซียจงถาวรเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ของคลิปวีดีโอนี้เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่บริเวณทางเข้
โครงการส่งน้ำท่ามกาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับแจ้งเหตุว่าชายสูงวัย
มีโรคประจำตัวครับเกิดอาการวูบหมดสติขณะขับรถ
จนรถเสียหลักชนกับต้นไม้ขณะที่กำลังรอรถของทางมูลนิธินั้นมารับ
หญิงสาวคนนี้เข้าไปช่วยปั๊มหัวใจชายสูงวัยคนนี้อย่างคล่องแคล่วครับ
แต่ว่าสุดท้ายยื้อชีวิตคุณลุงไม่ได้นะครับคุณลุงเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ชื่อว่านางสาวนภาพรธาตุประเสริฐเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลสมุทรสาครครับ
เล่าว่าตอนที่มาถึงเนี่ยยังไม่มีกู้ภัยมาและเห็นว่ายังไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือ
ตัดสินใจเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจคาดว่าชายสูงวัยคนนี้น่าจะหมดสติก่อน
ประกอบกับไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ
ทำให้ตัวไปกระแทกอัดกับพวงมาลัยแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นในครั้งนี้